ไหนพูดไหนพูด เดี๋ยวนะอ่าไม่ติดจริงเนี่ย ตัวชอบบอกแค่มันลง ไหนพูดไหนพูดไหนพูด เร่งลูกป่ะ มันบิ๊กบูเนาะ
นึกดู นึกดูเอ็นดู ไม่ดูแล้ว

โอ้ย กูไอ้นิ้วนี่นะ โดน ยามอต้อยวะ ฮะ เออแต่นู้นมันใช่ แม่น้อยดูแล้ว เออ

ก็ไม่ไม่ ก่อยก่อยแจ้งมานี่ ก็ไปแจ้ง ความก็ไปแจ้ง เดี๋ยวคุณนั่น ว่า
ปั๊ม คุณลงไปแต่ปั๊มมัน เออคนเด็กปั๊ม โอ้ยหน่อยเล็กว่านู้น
ว่า ก็แจ้ง นี่จมเร็วว่าเลย
วนี่

อันนี้เป็นอันนี้

อันนี้เป็นอันนี้